เวลาที่เราขับรถไปแล้วไปเจอทางข้ามทางรถไฟ
ไฟแดงแว๊บเสียงปิ้งปิ้งปิ้ง
ไม้กั้นลงมาแปลว่า

ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาขับรถไปที่ลบบุรี
เขาเจอแบบนี้ทั้งหมดเลยเขาคิดว่ารถไฟจะมา

และจอดรออยู่แบบนั้นสิบห้านาที

นี่ผมนั่งรอมาห้านาทีแล้ว
เห็นไหมครับว่าไม้กั้นข้างบนมันยกด้านขวา
ด้านนี้มันก็เอาลงมา

เวลาผมอัดเนี่ยอาจจะเป็นแค่หนึ่งนาทีกับอีก

ถ้าลุงไม่มานี่จะรู้ไหมเนี่ย

คุณลุงนี่แหละมาเฉลยให้ เห็นไหมครับ

ค่ะโอ้ยเขาบอกหัวจะปวด
นี่เป็นจุดไม้กั้นทางรถไฟ
หมู่บ้านโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี
ผู้ชายคนนี้เขาไม่ใช่คนแถวนี้ไงคะ
เป็นคนต่างถิ่นก็ขับรถมาตามทาง
แล้วมาเจออะไรที่มันเกิดขึ้นแบบนี้
ว่าจะเป็นไฟสัญญาณเสียงปิ้งแล้วไม้กั้นมันลง

ก็เลยจอดที่จุดนี้ ผ่านไปห้านาทีค่ะ
เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมมันแปลก
แล้วเขาก็รอแล้วรอเล่าจนสิบห้านาที
แล้วหลังจากนั้นก็มีชาวบ้านซึ่งเป็นคุณลุงเนี่ย
ขี่รถซาเล้งมาแล้วก็เลยถามว่าลูก
แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าหลังจากนั้นเขาทำยังไงอะนะคะแต่เขาเอาคลิปคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
เพราะสรุปแล้วไม่รู้ว่ารถไฟมันจะมาจริงไม่มาจริง

อันนี้ประเด็นเลยเออเข้าใจแหละว่ามันเสียแต่ยังไม่ได้ซ่อม

แล้วรถใหญ่นี่น่าจะผ่านไม่ได้ด้วยนะครับ

เอาไปดูให้ละกันนะคะ
หมู่บ้านโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีค่ะ